แต่งานเข้าไม่หยุดพี่ต้นพี่ปุ้ยคุณผู้ชมฮะ

เรื่องที่จะก่อสร้างพญานาคคู่ก็มีปัญหา
เพราะอบตระงับไปก่อนเพราะว่า
ยังไม่สามารถที่จะขออนุญาตได้สำเร็จ
ส่วนสำนักงานคุมประพฤติเรียกให้ไปรายงานตัว

ฝ่าฝืนคำสั่งที่ห้ามชักชวนเล่นพนันออนไลน์

รายงานไปยังอธิบดีผู้พิพากษาสารอาญามีนบุรีว่า
เจ้าหน้าที่คุมประพฤติได้พบพฤติกรรมของแม่น้ำหนึ่ง
หรือว่านางสาวพิรดาธนโชธจินดา
ใบ้เลขแล้วก็ชักชวนคนเล่นพนัน
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
และมีแนวโน้มว่าจะใบ้เลขอีก
ในงวดสิบหกกรกฎาคมที่กำลังจะถึงพรุ่งนี้
ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของสารอาญามีนบุรีครับ
มีคำสั่งให้ออกหมายเรียกแม่น้ำหนึ่งมาไต่สวน
ถึงเหตุการณ์ที่ฝ่าฝืนคำสั่งดังกล่าว
ในวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนี้เวลาสิบนาฬิกา
ทั้งนี้เมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมาครับ
สารอาญามีนบุรีมีคำพิพากษาแม่น้ำหนึ่ง
ฐานประกาศชักชวนบุคคลให้เล่นการพนันออนไลน์
ไม่ว่าโดยตรงหรือว่าทางอ้อม
ถ้าฝ่าฝืนกฎหมายนะครับจำคุกสามปีปรับ ห้าพัน บาท
แล้วก็มีการให้การรับสารภาพคงเหลือโทษจำคุกหนึ่งปีหกเดือน
ปรับ สองพันห้าร้อย บาทและให้คุมประพฤติหนึ่งปี
รอลงอายาไว้หนึ่งปีรายงานตัวสี่ครั้ง
และสารสั่งห้ามจำเลยนะครับประกาศชักชวนบุคคลไม่ว่าโดยตรงหรือทางอ้อม

ฝ่าฝืนคำสั่งสารศาลจะเพิกถอนคำสั่งรอลงอาญา
และให้นำโทษจำคุกที่รอไว้มาบังคับลงโทษต่อไป
แต่ยังไม่เห็นแม่น้ำหนึ่งนะครับออกมาเคลื่อนไหวอะไร
เลยนะครับในเพจแล้วก็ยังไม่ได้จุดทูปซะด้วย
คุณผู้ชมคิดว่าจะจุดหรือไม่จุดก่อนวันพรุ่งนี้